คุณขวัญคุณก๊อฟคุณยังจำเก๋งเขียวในตำนานได้หรือเปล่า

จำได้ขึ้นใจที่บอกว่าในตำนานเพราะอะไร
คุณผู้ชมวีรกรรมเขาเยอะเหลือเกินนะคะ
อย่างที่ชนชาวบ้านไปจนตัวปลิวนี่นะ
แล้วก็ชิ่งหนีไปผ่านไปหลายเดือนแล้วยังไม่มารับผิดชอบเลยค่ะ
โอ้โห โดนเต็มเต็มคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะกำลังจะข้ามถนนจู่รถเก๋งสีเขียว
เห็นอย่างนี้จำง่ายด้วยนะชนด้วยความเร็วเลยค่ะ
ผู้หญิงคนดังกล่าวถอยหลบข้างทางแล้วแต่ไม่พ้น
รถเก๋งก็ยังขับพุ่งชนอย่างจัง
ร่างกระเด็นไกลกว่าสิบเมตร
เหตุนี้มันเกิดที่ซอยวัดแหลมฟ้าผ่าพระสมุทรเจดีสมุทรปราการนี่เองคุณผู้ชม
คลิปนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้า
ทางลูกชายของผู้บาดเจ็บก็เลยนำคลิปนี้มาร้องเรียนผ่านเพจเฟซบุ๊ก
ให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายนนะที่นอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เนี่ย

คือจนตอนนี้นะคะยังไม่มีผู้ก่อเหตุมาแสดงความรับผิดชอบเลย
คือแม่เขาต้องนอนสลบอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์อาทิตย์

การเดินหลังจากได้รับการรักษาแล้วก็ยังไม่เหมือนเดิม
ค่ารักษาพยาบาลแม้แต่บาทเดียวก็ยังไม่ได้นะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคือไม่ใช่ไม่รู้ตัวผู้ก่อเหตุนะ

รถคันเขียวเนี่ยมันโดดเด่นอยู่คันเดียวเลย
ไปไหนใครก็จำได้แล้วก็รู้ตัวด้วยนะคะ

เขาส่งข้อความไปทางเฟซบุ๊คลูกชายนี่นะ
ติดต่อไปบอกว่าพี่ชนแม่ผมมารับผิดชอบด้วย
คู่กรณีก็ตอบกลับนะบอกว่าอะไรรู้ไหม

อันนี้ตามที่ลูกชายเขากล่าวอ้างไว้นะ
บอกว่าโอ้โหติดตามคุณพี่แกงเขียวนี่นะ
ใช้ชีวิตอย่างหรูหราเลยซื้อทองด้วย
คุณพี่เก๋งเขียวเนี่ยเขาโพสต์ทำบุญบริจาคเงินให้กับเด็กยากจน
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มารับผิดชอบ
ส่วนนี้ที่ปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งวีรกรรม

เติมเสร็จไปไหนบึ้นไปเลย

คือเขาไปเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองที่ปั๊มน้ำมันย่านพระประแดง
แล้วขับหนีไม่จ่ายเงินคนก็ลงโซเชียลนะฮะ
ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยก็ไปเตะต่อยกันตามโอ้ยอีลุงตุงนังคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ารู้ตัวคนทำเก๋งเขียวในตำนาน
ไปที่ไหนก็โดดเด่นเฉิดฉายเหลือเกิน
แต่ทำไมยังจัดการเขาไม่ได้
แล้วบอกเจ้าตัวยังโพสต์เฟซบุ๊คแบบไปนู่นไปนี่แล้วเห็นมีบอกว่า

แต่หลักฐานเยอะขนาดนี้วีรกรรมเยอะขนาดนี้

งั้นเดี๋ยวต้องรอตำรวจชี้แจงนะแบบนี้ว่าเพราะอะไร
แล้วแน่นอนว่าเจ้าทุกข์เขาอะผู้เสียหายเขาอะ
เขาก็ต้องอยากรู้สิเอ้าทำไมอะทำไมจับไม่ได้